นี่จะจะให้ดูค่ะจิตวิญญาณของความเป็นกู้ภัย อืม
คือกู้ภัยเนี่ยนะเขาก็ต้องมีชีวิตเขาปกติถูกไหม
ชีวิตปกติเขาก็นั่งล้อมวงกินหมูทะกันอยู่

หมูกำลังจะสุกได้รับแจ้งเหตุว่าเอ้ยมีอุบัติเหตุ
ต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ ทำไงอะ โอ้โห นี่กู้ภัยนะครับ ไม่ใช่สุดสาคร

แจ้งเหตุมาแบบนี้เกือบเสร็จแมวซะแล้วพี่เบิร์ตเห็นไหมสองตัวที่มันเดินป้วนเปี้ยนอยู่นั่นน่ะ
จ้องอยู่เลย ถ้าไม่เอาฝาชีครอบเรียบร้อย
นี่แหละค่ะคลิปที่กู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูจุดมะขามที่จันทบุรีเนี่ยนะคะ
กำลังกินหมูกระทะคือเข้าใจแหละพี่ก็ทำงานมาเหนื่อย
ก็ต้องมากินหมูกระทะกันแหมหมูกำลังจะสุกได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วมีคนตายอะ
คราวนี้ค่ะจิตวิญญาณของความเป็นกู้ชีพกู้ภัยเนี่ย
ลุกจากวงหมูกระทะไปแต่งตัวแล้วพอหลังจากเสร็จภารกิจเหตุแรกนะ
ทุ่มกว่าพี่เนี่ยเขาก็กลับมาที่จุดประจำการตรงนี้
เอาเตามาอะมานั่งกินอ้าวแล้วก็มีแจ้งอุบัติเหตุมาอีกรอบนึงด้วยเหมือนกัน สอง
รอบเลยเหรอ ใช่ค่ะนักข่าวของเราไปเลยจุดตรงเนี้ย
จุดกู้ภัยมะขามคุยกับอาสาฝึกงานเป็นหนึ่งในทีมกู้ภัยที่อยู่ในคลิปนี่แหละ
คุณสุภโชคสิรินทรศาสตร์เนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่นั่งกินหมูกระทะอยู่นี่
เฟรมซ้ายมือก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ๊ยผมกับพี่กู้ภัยอะ
ซื้อหมูกระทะมานั่งกินกันครับตอนนั้นน่ะกำลังย่างหมูอยู่เลย
แล้วก็มีเหตุแจ้งมาพอดี ทุกคนก็รีบออกไปปฏิบัติงาน
พอเหตุแรกจบปั๊บกลับมาตรงนี้ยกเตาหมูกระทะมาจะกินอีกรอบนึง
เกิดอุบัติเหตุอีกเอ้ารอบนี้บึงออกไปอีกรอบนึง
แล้วนักข่าวก็เลยถามไงเดี๋ยวนะสุดท้ายได้กินไหมอะ เออได้กิน
ได้กินครับพี่แต่เกือบเที่ยงคืน

ใช่แต่พี่กู้ภัยเขาบอกแบบนี้ไงเขาบอกว่าอย่างน้อยมันก็ภูมิใจนะ
การไปช่วยชีวิตคนมันสำคัญกว่าการกิน
เออพอเห็นแบบนี้แล้วนับถือน้ำใจพี่ๆกู้ภัยทุกคนจริงๆ
ชื่นชมจริงครับ ฮะ